อาแอดสมบัติเมธินีกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่บำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวันเมื่อวานนี้
มีการจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพขึ้นค่ะ
ยังคงมีคนบันเทิงที่สนิทใกล้ชิด

ทราบข่าวก็เดินทางมาร่วมส่งอาแอดกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อวานนี้คนบันเทิงรุ่นใหญ่มากันหลายท่าน
ไม่ว่าจะเป็นพ่อรองเขามูลคดี
ยังคงเป็นมิตรแท้ของอาแอดค่ะ
นอกจากจะเดินทางมาร่วมส่งอาแอดแล้ว

นางเอกคู่ขวัญก็มาร่วมในพิธีเมื่อวานด้วย

และคุณอาชรินนันทนาคอนนะคะ

แล้วก็เคยมีผลงานร่วมกันมาเมื่อครั้งในอดีตค่ะ
นอกจากนี้ก็มีพี่โดโดยุทธพิชัยนะคะมาค่อย
คอยช่วยเหลือดูแลความเรียบร้อย
แล้วก็แน่นอนค่ะว่ามีพี่บินบรรลือฤทธิ์
ที่เป็นหัวแรงสำคัญอีกคนให้กับครอบครัวเมธานี
ในการส่งอาแอดสมบัติเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
ในส่วนของพิธีการค่ะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครอบครัวเมธินีนำโดยพี่อันศิรคุปค่ะลูกชายคนโต
นิมนต์พระสงฆ์สิบรูปเชิญหีบศพเวียนรอบเมน
แล้วก็เชิญขึ้นตั้งบนจิตาการนะคะ

มีการทอดผ้าบังสกุลก่อนจะเข้าสู่ช่วงพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
พี่อันศิรคุปค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ถึงความปราบปลื้มใจที่ได้รับพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้
ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ต่อคุณพ่อแอดสมบัติและครอบครัวเมธานีค่ะ
แล้วก็เปิดใจด้วยนะคะว่าตลอดสามเดือนที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปนั้น
ทำให้เห็นว่ายังมีคนรักคนคิดถึงระลึกถึงอาแอดคุณพ่อของเขาอยู่เสมอ
พี่สื่อมวลชนได้ถามผ่านพี่อันศิริคุปต์นะคะ
ว่าสภาพจิตใจของคุณแม่ตุ๊ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่อั๋นเล่าให้ฟังว่าแม้ว่าคุณแม่นี้นะคะจะฟื้นตัวยากกว่าคนอื่นในครอบครัวแต่ท่านก็ได้กำลังใจดีมีบ้าง
ยังคงบ่นคิดถึงคุณพ่อตลอดเวลานะคะแล้วก็ถามถึงคุณพ่อบ่อยๆด้วยว่าทำไมไม่เคยมาหากันบ้างเลย
มาเข้าฝันก็ยังดีไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
สิ่งที่เขาพูดบ่อยก็คือบางทีเขาไม่ค่อยอยากไปไหน
เพราะว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่เขาไปกันเป็นคู่ตลอด
แล้วพอต้องไปคนเดียวเขาก็มีความรู้สึกว่าไปตรงนู้นก็ไปด้วยกัน
ไปตัวนี้ก็ไปด้วยกันไปที่ไหนก็ไปด้วยกันมาตลอด

ทำไมเดี๋ยวไปเข้าฝันคนนู้นเดี๋ยวไปเข้าฝันคนนี้ไม่มา

เพราะรู้ว่าถ้ามาแล้วบอกแม่เดี๋ยวมีอาการ
โชคดีตรงที่ว่าเราเราอยู่กันค่อนข้างใกล้ชิดอยู่แล้ว

ว่าจะมาจากทางลูกหรือทางเพื่อนของคุณแม่
ญาติสนิทนะครับที่ไปมาหาสู่กับแม่บ่อย
ก็เขาเรียกว่า เจอหน้ากันแทบทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นในในส่วนกำลังใจผมเชื่อว่าคุณแม่ดีขึ้นเยอะ ครอบครัวก็ต้อง
เป็นกำลังใจกันและกันเข้มแข็งกันต่อไปนะคะสำหรับกำหนดการหลังจากนี้ค่ะจะมีการเก็บอัฐิเพื่อนำไปลอยอังคารต่อไปทางครอบครัวก็ขอปรึกษากันอีกครั้งนะคะว่าจะทำพิธีภายในสัปดาห์นี้หรือว่าจะขยับไปในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะรวมไปถึงการเลือกสถานที่ทำพิธีด้วยนะคะบันเทิงไทยรัฐขอร่วมส่งอาแอดสมบัติเมธานีพระเอกของคนไทยพระเอกตลอดกาลเช่นเดียวกันค่ะ